ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครนะคะ
ที่ถูกป้องกันจังหวัดสมุทรสาครใช้กรวยตบบ้องหูแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
เมื่อวันจันทร์ที่สี่เมษายนที่ผ่านมาเมื่อวานก็เลยไปร้องเรียนนะคะ
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมจากนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
สำหรับนายสิริวัตรร้อยอำแพงอายุ สามสิบห้า ปี อาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสาคร
ได้ไปเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ศูนย์บริการประชาชนสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อขอความเป็นธรรมค่ะหลังจากที่ถูกนายสมศักดิ์แย้มพันนุ้ย
ป้องกันจังหวัดสมุทรสาครทำร้ายร่างกายขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
ด้วยการใช้กลวยจราจรฟาดเข้าที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
ก่อนที่จะใช้ฝ่ามือตบที่บ้องหูซ้าย เกิดเหตุขึ้นเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เนื่องจากว่ามีหัวหน้าสวนราชการคนหนึ่งเดินผ่านมา
แต่ว่านายสิริวัตรนั้นไม่ได้ทำความเคารพ โดยนายสิริวัตรบอกว่าก่อนหน้านี้
ได้เข้าแจ้งความและร้องเรียนกับผู้บังคับบัญชาในจังหวัดแล้ว
จังหวัดสมุทรสาครรวมถึงนางสายชนงามเนธภรรยาของตัวเอง
ที่เป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนด้วยเช่นกันนะคะ
ก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปเปิดเผย
จึงทำให้ถูกสั่งย้ายไปประจำการที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
จึงอยากจะให้นายกรัฐมนตรีนั้นสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงและเอาผิดต่อไป
ซึ่งนายศิริวัตรเองก็ยืนยันนะคะว่าจะต่อสู้จนถึงที่สุดเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองค่ะ